มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะฮะเป็นเรื่องของแม่ลูกคู่หนึ่ง
แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาร้องเรียนมายังเจ้าหน้าที่บอกมาช่วยฝั่งคนที่เป็นแม่หน่อยเถอะ
แม่ในอายุแปดสิบนะแม่บอกว่าถูกลูกสาวเนี่ยทำร้ายเพราะลูกสาวเนี่ยติดสุราอย่างหนักนะ
จนอาการตังจิตจิตใจไม่ปกติแล้วก็จะเอาที่ดินไปขายคือขาย
ไปแล้วบางส่วนจนขายจนแทบจะหมดอยู่แล้ว สุดท้ายพอแม่ไม่ยอมเนี่ยทำร้ายแม่
เจ้าหน้าที่ก็มานะครับพยายามจะเจรจาเกลี้ยกล่อมนะครับ
ไปดูนะครับตอนที่แม่กับลูกเขาคุยกันนะฮะ ไปแจ้งว่าน้องเป็นคนจริตเป็นคนจริตบ้าช่วยตัวเองไม่ได้เดี๋ยวว่าว่าว่าตัวเองเดี๋ยวว่ากูนั่นคือคนจริต บ้าพอถึงตำรวจถึงอดปกติ พอพ้นตำรวจแล้วก็เอาแล้ว อยากเข้าบ้านกู ตำรวจเดี๋ยวเอาแล้วแกไม่อยู่นี่เก็บอยู่บ้านยายจ้อย ไม่ได้ตีแก ไปอยู่แล้วมันจะตีห่างอยู่ ไม่ตีตีตีตีตักหม้อไฟฟ้านี่ ตี ตีหัว แม่ นี่แม่ หัวหม้อไฟฟ้าฉันไหมอ่าเพิ่งหม้อปุ๊บคันนั้น
คุณแม่ยืนอยู่ตรงนี้ฮะส่วนลูกสาวอยู่ตรงนู้นอะ
ที่ไปหยิบหม้อมาเนี่ยคือแม่บอกว่าลูกเนี่ยคือหนักข้อถึงขั้น
ลูกสาวก็บอกแม่หม้อบุบขนาดเนี้ย
ถ้าตีจริงหัวแม่ไม่แตกเหรอนี่นี่เห็นไหมไปหยิบมาให้เจ้าหน้าที่ดูเลย
โอ้โห เหตุการณ์นี้อยู่ที่ หมู่สองตำบลด่านสวีอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะฮะ
เรื่องราวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับคุณควินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
คือฝั่งของผู้หญิงที่เป็นลูกสาวเนี่ยอายุสี่สิบสี่ปีนะส่วนแม่เนี่ยอายุแปดสิบปี
คือตามท้องเรื่องเนี่ยชาวบ้านเขาบอกประมาณว่าฝั่งของลูกสาวพยายามจะเอาที่ดินที่อยู่อาศัยกันอยู่เนี่ย
จะเอาไปขายนะครับคือแม่ก็ไม่ยอมแล้วก็เลยทำร้ายแม่พอมีคนไปทราบเรื่องก็เลยเอาเรื่องเนี่ย
ร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยเหลือหน่อย ผู้ที่ร้องเรียนบอกว่าลูกสาวเนี่ยทำร้ายแม่
เอากระมังที่มีน้ำซักผ้ามาครอบหัวแม่อะไรอย่างเงี้ยจนแม่ล้มลงเอาหมอนปิดปากปิดจมูก
หม้อหุงข้าวมาตีศีรษะแม่ทำร้ายร่างกายอีกหลายอย่างชาวบ้านบอกเห็นแล้วทนไม่ไหว
ต้องไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชุมพรให้มาช่วยผู้ที่เป็นแม่หน่อย เราคุยเอาทางฝั่งของคุณแม่ก่อน
คุณแม่เนี่ยอายุแปดสิบนะครับ แม่เนี่ยบอกว่าถูกทำร้ายร่างกายจริงส่วนใหญ่ทะเลาะกันก็คือทะเลาะกับลูกสาว
เรื่องที่ลูกสาวเอาที่ดินไปขายโดยที่แม่ไม่ยินยอมแม่บอกว่าแม่มีลูกสองคนนะฮะสามีเสียชีวิตเมื่อสิบปีก่อน
มรดกเอาไว้ก็คือเป็นบ้านหนึ่งหลังซึ่งอยู่บนที่ดินสิบเอ็ดไร่กว่า
ลูกชายคนโตก็เป็นธุระในการจัดการเรื่องของที่ดินของพ่อ ก็แบ่งเป็นสองแปลงนะ
ก็มีลูกสองคนลูกชายกับลูกสาวก็แบ่งคนละห้าไร่สามงานลูกชายเอาไปห้าไร่สามงาน
ลูกสาวห้าไร่สามงาน ลูกชายเนี่ยเสียชีวิตเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
และลูกชายเขาก็ขายที่ดินในส่วนของเขาไปแล้วนะพอขายที่ดินไปก็เสียชีวิต
ลูกสาวที่มาทำร้ายแม่เนี่ยมีอยู่ช่วงนึง ไปอยู่ทางภาคใต้ตอนล่าง
บ้านอยู่ชุมพรนะแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งลูกไปอยู่ภาคใต้ตอนล่างแม่อยู่บ้านคนเดียว
เมื่อสองปีก่อนลูกสาวกลับมาที่บ้านที่ชุมพร แต่แม่บอกว่ากลับมาเที่ยวนี้ดูก้าวร้าว
พูดจารุนแรงแถมลูกมาแบ่งขายที่ดินหลังบ้านไปสองไร่
เงินที่ขายที่ดินได้ไม่ให้แม่สักบาท อีกไม่กี่วันต่อมาลูกสาวประกาศขายที่ดินอีกสองไร่
จนไอ้ห้าไร่สามงานเนี่ยตอนนี้มันเหลือแค่หนึ่งไร่สามงาน เท่านั้นไม่พอ
ลูกก็มาด่ามาทุบตีแม่เป็นประจำล่าสุดใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าฟาดใส่ศีรษะอีก
จนเจ็บช้ำแบบมีรอยช้ำเลือดไปหมดกระชากมีดมาจะเอามีดมาแทงอีก
แม่เนี่ยต้องวิ่งหนีไปอยู่บ้านญาติบ้านญาติอยู่ไกลนู้นเกือบกิโล
คือเธอยืนยันว่าลูกสาวเธอมีอาการเหมือนกับคล้ายป่วยทางจิตแล้วก็ติดเหล้าหนักมาก
ไม่ให้อภัยแน่นอนตัดขาดความสัมพันธ์แม่ลูกเลยนะเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ นานขนาด ป้าไม่ทำร้ายป้าจะไปอยู่บ้านคนอื่นป้าไม่หันอยู่ เรื่องมันเกิดมานานขนาดไหนแล้ว เกิดมามันมาที่อยู่ทางใต้มาอยู่บ้านสองปีว่าเลยที่มาอย่างเหลี่ยม แต่ว่ามันมีฮิตเปลี่ยนนะพออยู่ไปอยู่ไปก็มีปัญหาเกิดขึ้น ส่วนใหญ่ที่
อะไรครับมันเกิดจากเรื่องอะไรสาเหตุ เมาหมา เมา เมาพอเมาทันทีเลยด่านั่นนี่ไม่ใช่แม่ ครับ นี่ในส่วนของแม่นะฮะ แต่ถ้าฟังจากคุณแม่เนี่ยก็เหมือนกับว่าที่เขาก็ยกให้ลูกกันไปแล้วใช่ไหม
ก็น่าจะเป็นชื่อลูกไปแล้วอย่างลูกชายก็ขายไปแล้ว
ลูกสาวก็ทยอยทยอยขายจนเหลือแค่หนึ่ง
ลูกสาวลูกสาวอายุสี่สิบสี่นะครับลูกสาวยืนยันกับคุณคารินผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
นี่ฮะเอาหม้อมาโชว์อีกแล้วเห็นไหมนี่เธอยืนยันบอกไม่ได้ทำร้ายแม่เลยนะ
หม้อหุงข้าวนี่ที่แม่บอกว่าเธอเอาไปทุบหัวแม่เนี่ย
คือเธอบอกถ้าใช้หม้อใบนี้ทุบหัวแม่จริงเนี่ย หม้อมันจะบุบแค่นี้เหรอนี่ฮะเธอไม่ได้ทำร้ายเลยนะ
แล้วที่ดินที่จะขายเนี่ย เธอยืนยันว่า ไม่ใช่ที่ดินในส่วนที่เป็นบ้านที่แม่อยู่
เธอจะขายในส่วนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวบ้านที่แม่อยู่
แล้วเธอบอกว่าเธอเนี่ยนะเรื่องที่กล่าวหาว่าทำร้ายแม่ไม่เป็นความจริงนะ
ที่แม่บอกว่าโอ้โหถูกทำร้ายจนเจ็บหนักเจ็บสาหัสถูกถีบต้นขาด้านขวาอะไรพวกนี้เนี่ย
บอกไปดูที่แม่สิดูร่างกายแม่สิมีเลือดไหลอะไรบ้างไหม
รับว่าเธอเนี่ยจะขายที่ดินจริงก็มันที่ดินของเธอ
เธอต้องหาเงินมาซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยกันเนี่ยนะเดี๋ยวฟังเธอนะฮะ แล้วเราไม่ได้ทำร้ายเขา ไม่ได้ทำร้ายค่ะแกหาว่าน้องถีบแกต้นขวาข้างขวาเลือดไหลเลย หนูยอมให้พี่มาถีบหนูนะ ว่าเลือดไหลไหม ไม่ได้ทำไม่ได้ทำร้ายค่ะ ไม่ได้ดื่มก็เหมือนพวกพี่ทั่วไป แต่แต่แต่แต่จริงๆเราไม่ได้ทำร้าย ดื่มสุราไหม
บางครั้งก็มีการดื่มเบียร์สังสรรค์กับเพื่อนมั่งนิดหน่อยเล็กน้อยแต่วันนี้ไม่ได้ดื่ม
ก็ดื่มเหมือนคนทั่วไปนี่แหละค่ะดื่มมั่งไม่ดื่มมั่งสังสรรค์ตามภาษาพวก
เข้าพวกสังคมสังสรรค์กันเล็กน้อย
เรื่องว่าติดเหล้าจนจิตใจไม่ปกติเธอบอกเธอดื่มปกติ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็หาข้อมูลเพิ่มหน่อยก็แล้วกันเนาะ
เพราะว่าสองฝ่ายเขาก็ให้ข้อมูลไม่ตรงกันเลยไปคุยกับญาติญาติดูหน่อย
ไปคุยกับนายพิสิทธิ์ค่ะเป็นหลานของนางพิสมัย
ยืนยันว่านางมยุเรศป่วยทางจิตอะค่ะ
ฝ่ายลูกสาวนะ ใช่บอกว่านางมายุเรศป่วยทางจิต
แล้วยิ่งพอเห็นมาทำกับแม่แท้แบบนี้โอ้โหทนไม่ไหวเลย
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือหน่อยได้ไหม
ยืนยันว่าเรื่องที่นายพิสิทธิ์หลานของนางพิสมัยให้ข้อมูล
เขายืนยันว่าเรื่องทางฝั่งเขาว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ
ส่วนเรื่องที่ทางนางมยุเรศบอกว่าตัวเองเนี่ยนับถือศาสนาอิสลาม
ยืนยันว่าทุกคนในครอบครัวนับถือศาสนาพุทธนะคะ
ที่ไม่แน่ใจว่ากล่าวอ้างแบบนี้เพราะอะไร
อาจจะเป็นเพราะดื่มสุราเมาอะไรหรือเปล่า ครับ
จริงแน่นอนไปแจ้งที่โรงพักสวีแล้วก็ไม่รับแจ้ง
เป็นอย่างนี้มากี่เดือนแล้วครับ อืม บ่อยครั้งแล้ว แต่แต่ผมไม่อยากมาก้าวไก่เพราะอาก็เสียแล้วแต่สงสารอาอีกคนหนึ่ง อาสะพ้าย และเห็นว่าคือความขัดแย้งส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่มาจากเรื่องที่ดินที่เขาจะเอาไป
ที่ดินแล้วก็ มันเป็นคนประสาทด้วยกินเหล้าโมพูดไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ตียายทุบยาย
ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชุมพร
หลัดอำเภอสวีก็บอกว่ารับเรื่องเอาไว้แล้วนะคะ

เรื่องที่ดินตอนนี้ก็ต้องให้แม่ไปคุยกับหน่วยงาน
ให้ชะลอเรื่องของการซื้อขายที่ดิน
อันนี้จะไปดูรายละเอียดว่ามันได้หรือไม่ได้อย่างไร

เรื่องที่นางมายุเรศลูกสาวทำร้ายแม่และมีอาการคล้ายกับป่วยทางจิต
เนี่ยค่ะ ก็เจ้าหน้าที่บอกว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องจริงนะคะ
ลูกสาวทำร้ายแม่จริงทำร้ายแม่เป็นเวลาเกือบสองเดือนแล้วอะค่ะ
โดยงานที่เกี่ยวข้องรับเรื่องเอาไว้หมดแล้วอะค่ะ
อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมเท่านั้น
ตอนนี้ก็ต้องให้แม่ไปอยู่บ้านญาติเพื่อความปลอดภัย
โดยงานที่เกี่ยวข้องรับปากว่าจะช่วยเหลือดูแลต่อไป
อันนี้หน่วยงานยืนยันว่าเรื่องของการทำร้ายแม่
มันเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นมาสองเดือนแล้วด้วย
เพราะฉะนั้นเรื่องที่ที่ดินแม้จะเป็นชื่อของลูกสาวเนี่ย
ก็ต้องไปดูว่าเธออยู่ในสภาพจิตใจที่พร้อมในการซื้อขายที่ดินหรือเปล่า
การป่วยทางจิตทางประสาทหรือเปล่าหรือว่าเธอเมาหรือเธออะไร
คือไม่งั้นไม่เหลือแน่แม่บอกไม่เหลือแน่
ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งไร่สามงานแล้ว นะคะ